ครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับเกิดเหตุดินสไลด์ที่อำเภอลานสกานะครับหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงเช้าของวันนี้ครับ
คาดว่าช่วงบ่ายจะมีกลุ่มฝนตกหนักที่บริเวณชายฝั่งนะครับของในพื้นที่
กับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดสถานการณ์ฝนใต้อยู่ที่

ตอนนี้ก้อนเมฆเริ่มจะก่อตัวมาอีกรอบนึงนะครับ
หลังจากฝนตกหนักประมาณหนึ่งชั่วโมง

บริเวณชายหาดของอำเภอปากพนัง

ช่วงบ่ายนี้นะครับก็คาดว่าจะมีฝนตกหนักในพื้นที่มากยิ่งขึ้นครับ
ในแถบชายทะเลอำเภอปากพนังแห่งนี้
ถือได้ว่าคลื่นลมยังสงบ
สังเกตได้จากกังหันลมที่อยู่บริเวณนี้นะครับ

แล้วก็แถบจะฝั่งตรงอำเภอปากพนัง

ซัดบ้านแล้วก็ที่ดินของชาวบ้านหายไปกับทะเลต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว
ครั้งนี้คนในพื้นที่ก็เตรียมรับมือกับกลุ่มฝนที่คาดว่าจะมีจำนวนมากครับ
ธรรมราชระบุว่าปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ยังไม่น่าเป็นห่วงครับ
เมื่อวานนี้ฝนตกกระจายเล็กน้อยมากที่สุดอยู่ที่อำเภอศรีชน
ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาฝนตกในแถบชายทะเลอำเภอ
ท่าสาราอำเภอศรีชนอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอขนอม
รวมถึงปากพนังแล้วก็หัวไซด้วย
คาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
จะพัดพากลุ่มฝนขึ้นสู่บริเวณชายฝั่ง

และส่งผลให้มีปริมาณฝนตกหนักมาก
อยู่ที่อำเภอหัวไซและปากพนังแห่งนี้
คลื่นก็จะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรได้ครับ
ก็ขอเตือนประชาชนเตรียมรับมือน้ำท่วม
แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีจุดที่น่าเป็นห่วงก็ตาม
แต่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
นอกจากนี้กลุ่มฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
บริเวณบ้านเขาช้างศรีอำเภอลานสกา
เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอลานสกาแล้วก็อำเภอร่อนพิบูล
ดินภูเขาช้างสีซึ่งเป็นหนึ่งในเทือกเขา
หลวงนครศรีธรรมราชนะครับก็สไลด์ลงมาด้านล่าง
ทำให้ถนนสายลานสการ่อนพิบูล
ช่วงดังกล่าวนั้นมีกองดินบนผิวจราจรหนึ่งช่องทาง
เจ้าหน้าที่ของแขวงการทางหลวงนครศรีธรรมราชที่หนึ่ง
ได้นำป้ายมาติดตั้งแจ้งผู้ใช้รถ
แล้วก็วางกรวยให้รถที่จะผ่านได้ระมัดระวัง
เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่สูงชัน

ชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกมา
ประมาณห้าทุ่มถึงตีสองแล้วก็ก่อนหน้านี้

ดินเริ่มแตกตัวมีน้ำสีแดงไหลลงมาจากภูเขาเป็นทางยาว

ทำให้ดินภูเขาที่อุ้มน้ำไว้เต็มที่

นะครับคาดว่าจะมีจุดที่เป็นลักษณะแบบนี้อยู่
หลายจุดทีเดียวต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีนะครับ

ยอมรับว่าจะรับมือในครั้งนี้ได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดสถานการณ์

แล้วก็ทุกช่องทางของไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ

ที่อยู่ที่จังหวัดตามแนวชายฝั่งทะเล

ติดตามได้กับไทยรัฐทีวีทุกช่วงข่าวนะครับ